อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องคอยดูแลสอดส่องกันให้ดีเหมือนกัน
ถ้าหากว่าคนในครอบครัวเรามีอาการป่วย

เพราะว่าบางทีมันก็ก่อให้เกิดอันตรายได้
มีลูกบ้านคนหนึ่งในคอนโดย่านเพชรกะเสมหกสิบสามนะคะ
คือลูกบ้านเขาร้องเรียนมาว่ามีผู้หญิงคนนึงที่อยู่ในคอนโดเดียวกันเนี่ย
น่าจะเป็นผู้ป่วยจิตเวทเพราะว่าวันเนี่ยชอบถือมีดถือคัตเตอร์ลงมาข้างล่าง
แล้วก็ไปไล่แทงลูกบ้านค่ะ
มีคนเคยโดนคัตเตอร์ปาดต้นคอแล้วก็ปาดข้อมือมาแล้ว
มีคนเคยโดนแทงท้องด้วยค่ะ
ตอนที่จะไปคุยก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
ผู้หญิงคนนี้มักจะเรียกแทนตัวเองว่าแม่
แล้วก็บอกแม่กลัวแม่ต้องป้องกันตัว
เขานินทาแม่เขาจะมาทำร้ายแม่อะไรแบบนี้
ลูกบ้านต้องแจ้งตำรวจมาเพราะกลัวว่ามันจะหนักข้อขึ้นเรื่อยค่ะ
ตำรวจก็ต้องใช้ยุทธวิธีใช้ไม้งามเนี่ยนะคะเพื่อที่จะเข้าไปคุมตัว

แล้วก็ตอนนี้ตำรวจเนี่ยตอนที่จะขึ้นไปเนี่ยเธอไม่ยอมเปิดประตูให้เลย
ก็เลยต้องมีการเจรจากันอยู่เดี๋ยวลองไปดูช่วงนั้นหน่อยค่ะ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

ว่าเอามีดคัตเตอร์ทำร้ายลูกบ้านจริง

มันวกไปวนมาค่ะลองฟังดูนะคะ ก็มันตึกของคุณแม่ไงมันบุกรุกตึกคุณแม่แล้ว
เอาคนมาตบคุณแม่ไล่คุณแม่ออกจากตึกคุณแม่ก็ต้องลุยบ้างสิขู่นิดหน่อยขู่นิดหน่อยขู่นิดหน่อย นิดเดียวเองไปดูเดี๋ยวแผลมันเนี่ยลูกๆมันโกงบ้านคุณแม่ไงแม่กับลูกที่เคยไปแจ้งความอะ แล้วตรงเนี้ยมันจะเอาอีกมันพยายามมาลงบ้านบ้านมาจับคุณแม่หลายครั้งแล้วเพื่อจะเอาบ้านเราห้องนี้ นี่ค่ะนี่ก็ เป็น เป็นคำให้การของเธอนะคะ ซึ่งจากที่ฟังจากลูกบ้านที่อยู่คอนโดเดียวกัน อื้อ ฮือ ครับ
บอกว่าพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้ที่แทนตัวเองว่าแม่เนี่ยนะคะก็คือจะถือมีดแล้วก็คัตเตอร์ลงมาที่ชั้นล่างของคอนโด
เรียกตัวเองว่าแม่ บอกว่ามีพระเจ้าส่งมาให้ช่วยดูแลปกปักคุ้มครองคนในคอนโดให้มีความสุขชั่วนิรันดร์
แล้วก็จะเอามีดไปไล่ทำร้ายลูกบ้านในคอนโดหาว่าขโมยแมวบ้าง หาว่าถูกด่ารับหลังบ้าง
หาว่าชอบมาทำร้ายบ้างเธอก็เลยต้องป้องกันตัว
ทีมข่าวได้คุยกับลูกบ้านที่เคยถูกผู้หญิงคนนี้ใช้มีดคัตเตอร์ทำร้ายนะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบหกกันยายนที่ผ่านมานี้เองสองวันที่แล้ว
คือผู้หญิงคนนี้ใช้คัตเตอร์สองเล่มปาดเข้าที่ต้นคอแล้วก็ข้อมือของเขา
เขายังไม่รู้สาเหตุเลยแต่ผู้หญิงคนนี้บอกว่า ไปนินทาเขา
เขาก็เลยเอาคัตเตอร์มาปาด ซึ่งเขาเนี่ยพยายามใช้กระเป๋าอะค่ะ
ฟาดเพื่อป้องกันตัวจนอีกฝ่ายวิ่งหนีไปเขารู้สึกไม่ปลอดภัย
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาพาตัวผู้หญิงคนนี้ไปรักษา แล้วก็ เคยได้ยินมาว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย
เคยทำร้ายแม่แท้ก่อนจะมาซื้อห้องอยู่ที่คอนโดนี้ได้ประมาณหกปีด้วย
นี่คือสภาพบาดแผลที่โดนคัตเตอร์บาดนะคะเข้าข้อมือแบบนี้เลย

น่าจะมีญาติอยู่ที่กรุงเทพซึ่งเราติดต่อไปแล้วเนี่ย
เขาไม่ให้ความร่วมมือเลยเขาบอกว่าจะทำยังไงก็ทำเลย
เพราะว่าล่าสุดมาตีแม่เขาปางตายผมไม่รู้ด้วยเขามาจากข้างหลัง

ซึ่งผมรู้ตัวอีกทีเลือดอาบผมแล้วหันไปเจอเขาถือมีดคัตเตอร์สองเล่ม

นั่นแหละ

ไม่มีเขาสนิทกับผมมากด้วยผมคุยเล่นกับเขาทุกวัน
แต่เขากิจวัตรประจำวันเขาคือลงจากชั้นเก้าลงมาเนี่ย เขาจะมายืนด่าอยู่หน้าตึก
ด่าคนนู้นด่าคนนี้ด่าคนนั้นเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาเขาจะเรียกตัวเองว่า
คุณแม่ พระเจ้าให้เขามาอยู่ตรงนี้ เพื่อคอยปกป้องรักษาคนที่นี่ประมาณอย่างนี้

แต่ทุกครั้งที่ยืนด่าเนี่ยคือถืออาวุธไหม มีดเขาจะอยู่ที่กระเป๋าตลอด
เขาจะเป็นคนพกมีดติดตัวตลอด โอ้โหเนี่ยค่ะเห็นเห็นแผลเมื่อสักครู่ไหมคะ
เนี่ยโดนปาดเข้าไปที่คออีกฝั่งนึงเมื่อกี้มีภาพขึ้นอยู่นี่ค่ะครับ
โดนเข้าข้อมือกับต้นคอนะคะมีอีกคนนึงโดนแทงเข้าท้องเลยค่ะ
ชื่อนายจำลองนะคะอายุห้าสิบสามปีบอกว่าผู้หญิงคนนี้มาหาว่าเขาไปด่า
ทำให้โมโหก็เลยแทงไปที่ท้องของเขาเท่าที่เขาบอกเขาไม่เคยไปด่าผู้หญิงคนนี้เลย
ครับ เหตุการณ์เนี้ยเขาบอกเกิดมาปีนึงแล้วนะคะ
ส่วนตัวคิดว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะมีอาการป่วยแหละน่าจะเป็นผู้ป่วยจิตเวท
ผมคุยอยู่กับอีกคนนึงแล้วเขาหาว่าผมด่าเขา
ผมก็เลยเนี่ยหันหลังให้ก็โดนเนี้ย เป็นมีดครับ เป็นอาวุธอะไรเราทันเห็นไหม
ก่อนหน้านี้คุณพี่มีอะไรกับเขาไหมครับ ไม่มีเลย ไม่มีครับ
ลักษณะเขาเหมือนแบบคนป่วยอย่างนี้ไหมพี่ มันก็เหมือนคนป่วยโรคจิตชนิดหนึ่งอะพี่
คุ้มดีคุ้มร้ายแต่มันร้ายซะมากกว่าดี
จริงเมื่อวานตอนเก้าโมงเช้าเนี่ยผู้หญิงคนนี้อุ้ยนี่รอยแผลเข้าที่ท้องแบบนี้
ให้ดูใช่คือเมื่อวานตอนเก้าโมงเช้าผู้หญิงคนนี้ก็ลงมาที่ห้องห้องข้างล่างนะ
ครับถือมีดลงมาด้วยจะไล่ทำร้ายลูกบ้านแต่ว่าลูกบ้านเขาสู้
แล้วก็เลยมีการยื้อแย่งกันจนมีดที่เขาถือลงมาตก
ลักษณะมีดเป็นแบบนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูของจริงเลยอันนี้กราฟิกนะ
ของจริงเนี่ยเป็นมีดที่ไปเหมือนกับผูกติดกับท่อพลาสติกยาวหนึ่งเมตรห้าสิบเซนเมตรครึ่ง
นี่ค่ะเหมือนเป็นใบมีดอะค่ะ พันไว้แบบนี้แล้วถืออย่างเงี้ยลงมา พันไว้อย่างนี้เลย
พูดตรงตรงนะคือถ้าอยู่ร่วมในสังคมนี้อันตราย อันตรายจริงจริงค่ะ
อันนี้อันตรายมากนะคะคือเข้าใจเข้าใจในความเป็นผู้ป่วยนะ
แต่ต้องรักษาไง ไม่ได้รังเกียจกันแต่ต้องรักษา ต้องพาเธอไปบำบัด
ต้องช่วยเขาด้วยการพาไปรักษา ครับ ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้ตำรวจแล้วก็ลูกบ้านก็เลยพาผู้หญิงคนนี้
สถาบันกรยาราชนครินเลย
ซึ่งเป็นสถานที่ที่เธอเคยเข้ารับการรักษาอาการป่วยอยู่แล้ว

ซึ่งคุณคารินนักข่าวของเราพยายามติดต่อ
โทรหาลูกสาวของผู้หญิงคนนี้ที่อาศัยอยู่ต่างจังหวัด
แต่ว่าไม่สามารถติดต่อได้

เขาบอกว่าได้คุยครั้งล่าสุดกับ

เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเพื่อตัวของผู้ป่วยเขาเอง
ส่วนหนึ่งก็คือคนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง

แต่ว่าจริงจริงครอบครัวก็ต้องดูแลด้วยนะคะครับอืม